คุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่หลายคนติดตามกันมานะคะ
วันนี้ยังคงขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฟ้องธรรมชโยฟอกเงินกับรับของโจร
เรื่องนี้เรื่องใหญ่หลายคนจับตาดูนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้

เพราะว่าอายการมีความเห็นสั่งฟ้องนายสุภาชัยศรีสุภอักษร
แล้วก็พระธรรมชโยกับพวกร่วมกันฟอกเงิน
ในคดีทุจริตสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์แล้วค่ะ
โดยคณะทำงานอายการก็พิจารณาผลการสอบสวนเพิ่มเติมทั้งหมด
และหนังสือร้องขอความเป็นธรรมจากผู้ต้องหาจนครบถ้วนแล้ว
ลงคำสั่งมาวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
อายการมีความเห็นสั่งฟ้องนายสุภาชัยศรีสุภาอักษร
อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์จำกัด
ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางบางขวางเป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งนะคะ
สั่งฟ้องนางสรัญญามานหมัดอดีตรองผู้จัดการสหกรณ์เป็นผู้ต้องหาที่สาม
สั่งฟ้องนางทองพินกันล้อมอดีตรองประธานสหกรณ์เป็นผู้ต้องหาที่สี่
ฐานสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน
ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน นอกจากนี้ยังมีความเห็นควรสั่งฟ้อง
พระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
เป็นผู้ต้องหาที่สองและนางสาวสาธิธรโชคประสิทธิ์เป็นผู้ต้องหาที่ห้า
ฐานสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและรับของโจร
ซึ่งผู้ต้องหาสองคนนี้เนี่ย ดี เอส ไอ ยังไม่ได้ส่งตัวให้อัยการค่ะ
ก็เลยแจ้งให้อธิบดีดีเอสไอติดตามตัวมาให้อายการ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนก่อนขาดอายุความ สิบห้า ปี
นายชาติพงศ์จีรพันธ์รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ
ก็ยืนยันเลยนะคะว่าอายการไม่ได้ทำคดีนี้ล่าช้านะ
แต่ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินอย่างละเอียดและรอบครอบ
เพื่อประโยชน์ของการติดตามทรัพย์สินให้กับกลุ่มผู้เสียหายค่ะ
ขั้นตอนก็คือว่าต้องมีการจับกลุ่มตัวให้ได้นะครับ
เสร็จแล้วก็นำตัวมาสอบสวนคำให้การแล้วจึงส่งพนักงานอายการครับ

ตอนนี้ตัวผู้ต้องหายังไม่ได้ให้การเป็นแค่มอบอำนาจเป็นแค่ทนายความผู้รับมอบอำนาจ
เราก็รับฟังมาส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเรารับฟังมา
มีการยื่นขอความเป็นธรรมมาแล้วก็พิจารณาแล้วฮะแล้วก็ได้มีการพิจารณาแล้วเห็นว่าในชั้นนี้
เฉพาะท่านนี้นะฮะในคำให้การแล้วก็หลักฐานของผู้กล่าวหา
เนี่ย พยานหลักฐานเพียงพอที่จะฟ้องได้
ด้านพลตำรวจเอกศิวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ยอมรับเลยค่ะว่าถ้าจำเป็นและสืบสวนจนแน่ชัดแล้วว่า
พระธรรมชโยยังจำวัดอยู่ภายในวัดพระธรรมกายเนี่ย
พนักงานสอบสวนอาจจะต้องขอหมายค้นจากศาลเพื่อเข้าตรวจค้น
และจับกลุ่มตามหมายจับสารจังหวัดศรีคิ้วในข้อหาบุกรุกป่า
ในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
อันนี้เป็นอีกคดีหนึ่งนะคะที่ก็มีการออกหมายแล้วด้วยเหมือนกัน

เพราะว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนส่งหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา

แต่ยังไม่ได้มีการประสานหรือติดต่อกลับมาแต่อย่างใดค่ะ

แต่ทุกอย่างก็ต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

จากนั้นก็จะเรียกประชุมเพื่อวางแผนและแนวทางเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโย
ซึ่งก็ต้องขออนุมัติศาลออกหมายค้นอีกครั้ง
เพื่อจะนำตัวพระธรรมชโยส่งพนักงานอายการตามขั้นตอน
และถ้าหากว่าเหล่าศิษยานุสิตขัดขวางการจับกลุ่มเหมือนคราวที่แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
คือรายงานข่าวเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการประชุมลับ
เพื่อที่จะวางแผนเข้าไปติดตามจับกลุ่มตัวพระธรรมชโย
แต่ก็เป็นข่าวออกมาแบบนี้แล้วไม่รู้ว่ามันจะรับหรือเปล่า
แต่เป็นลักษณะที่ว่าคือจะวางแผน
จะไม่กำหนดวันและเวลาที่ชัดเจน
เพื่อไม่ให้ทางคณะศิษยานุสิตไหวตัวทัน

ใช่เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยไทยรัฐทีวีของเราก็รายงานสดเลยนะ
สดมาจากวัดพระธรรมกายดิฉันเนี่ยก็เป็นพิธีกรอยู่ในสตูดิโอนี่แหละ

คือคณะทางลูกศิษย์ศิษยานุสิต

กั้นพื้นที่เอาไว้ทั้งหมดเลย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมีรายงานข่าวเป็นกระแสข่าว
บอกว่าพระธรรมชโยไม่น่าจะอยู่ในวัดพระธรรมกายแล้วมั้ง
น่าจะหลบหนีออกไปนอกประเทศแล้วล่ะ
จนทำให้ทางโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายออกมาชี้แจงแบบนี้
บอกว่าตอนนี้พระธรรมชโยยังคงอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย
ยืนยันว่าพระธรรมชโยไม่มีพาสปอร์ตไม่มีวีซ่า

แล้วก็ตอนนี้ยังคงมีอาการอาภาษณ์อยู่
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่ภายในวัดพระธรรมกายนะคะ
ซึ่งบรรยากาศโดยรอบวัดพระธรรมกายตอนนี้
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก็ยังคงเป็นไปโดยปกติเรียบร้อย
ไม่มีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยอะไรเข้มข้น

มีประตูทุกด้านเลย มีรั้วน้ำอะไรในลักษณะแบบนี้

ทุกอย่างก็สงบเรียบร้อยดีปกตินะคะ

ที่วัดพระธรรมกายอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ยังปกติดีอยู่ค่ะหลังจากมีข่าวนะคะ
ที่บอกว่าพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
แล้วก็เมื่อวานนี้พนักงานอายการ

ในข้อหาร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
และแจ้งให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษติดตามตัวพระธรรมชโย
มาให้อายการดำเนินการตามขั้นตอน
คือพอมันมีข่าวว่าพระธรรมชโยไปต่างประเทศแล้วล่ะ
น่าจะหนีไปแล้วแล้วก็มีการตั้งข้อหา
เพื่อดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมาย
คนก็เลยไปดูว่าท่านยังอยู่จริงหรือเปล่า
แล้วก็พอมีข่าวว่าท่านต้องถูกดำเนินคดีแน่
ต้องนำตัวไปที่อายการแน่เนี่ยมันจะมีความเคลื่อนไหวอะไรไหม
โศกคณะศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายนายองค์อาจธรรมนิษฐา

แล้วก็ไม่สามารถเดินทางออกไปนอกประเทศได้

จะออกไปรับทราบข้อกล่าวหาดำเนินการต่างๆทางด้านกฎหมาย

ยืนยันครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอยู่ที่วัดไม่ได้

เพราะว่าท่านเนี่ยไม่ได้ออกจากวัดมา

ไม่ได้เพิ่งเป็นแค่ช่วงมีคดีความนี้

ที่ท่านจะเลือกสถานที่เลือกวิธีการรักษา
อยู่ในวัดเนี่ยนะครับก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือ
มีผู้ดูแลมีคณะแพทย์ตามสมควร
เพราะว่าท่านมีปรารถนาที่จะรักษาอาการของท่านที่วัด

ผมยืนยันมาตลอด ถ้าไม่มีหนังสือเดินทาง
ง่ายๆไปตรวจสอบหน่วยราชการก็ได้ครับ

มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว
และในสถานการณ์ที่มีคนจับจ้องท่านขนาดนี้
แต่ผู้สื่อข่าวยังคงติดตามความเคลื่อนไหว
วัดพระธรรมกายอย่างต่อเนื่องทั้งวันด้วยค่ะ

บริเวณประตูวัดด้านถนนบางขันหนองเสือ
เยื้องสถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
สื่อมวลชนหลายแขนงยังคงปักหลักนำเสนอข่าวค่ะ

ก็มีเจ้าหน้าที่รอปภคอยตรวจตรารถ
ที่จะเข้าไปภายในบริเวณวัดอย่างเข้มงวด
ขณะที่คณะสิทธิ์วัดพระธรรมกาย
ก็ยังคงสามารถขับรถเข้าออกได้ตามปกตินะคะ